สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
บ้านเราในช่วงนี้หลังบ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะคะฝนเริ่มตั้งเขา
หลังจากนั้นฝนก็เทลงมาเรียกได้ว่าหาที่หลบแทบไม่ทันเลยค่ะคุณผู้ชม
ฝนที่ตกหนักนะคะเกิดจากสองปัจจัยหลักค่ะ
นั่นก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นมรสุมฝนประจำฤดูนะคะ
นอกจากนี้ยังมีลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้าปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศไทยนะคะ
ก็คือภาคเหนือภาคอีสานนะคะแล้วก็ภาคตะวันออก
เน้นตกหนักที่ภาคตะวันออกนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ภาคตะวันออกในระยะนี้
ต้องระวังฝนตกหนักและฝนตกสะสมกันด้วยนะคะค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียว
ส่วนที่ประเทศอิตาลีค่ะต้องเผชิญกับฝนที่ตกหนักเช่นเดียวกันค่ะ
โดยเฉพาะบนเกาะซิซิลีค่ะ คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเกิดน้ำท่วมฉับพลัน
จนน้ำอย่างที่เห็นนะคะเอ่อล้นท่วมถนนแบบนี้นะคะ
ในปีนี้ค่ะอิตาลีต้องเผชิญกับฤดูร้อนที่ค่อนข้างยาวนานกว่าปกติค่ะ
แล้วก็พายุฝนที่เรียกได้ว่ารุนแรงเกือบรอบใน หนึ่งร้อย ปีเลยทีเดียวค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ